มาดูข่าวสะเทือนใจชาวหนองบัวลำพูหน่อยนะคะมีคนร้ายค่ะ
ทุบทำลายพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองครับ
และดันไปทุบทำลายในช่วงที่เขากำลังจะมีงานแสดงแสงสีเสียง
ซึ่งพระพุทธรูปนี้นะคะจะเป็นฉากสำคัญในงานแสดงแสงสีเสียงนี้ด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าเอากำหนดวันไว้แล้วก็ต้องทำกันต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องของการตามตัวผู้ต้องหาที่ไปทุบทำลายพระพุทธรูป
ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุโบราณตำรวจสภสุวรรณคูหาค่ะ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุชื่อว่าในลำไยหายทองฟังดีดีนะคะ
ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยเอานายลำไยหายทองไม่มีหายทองคำนะคะ
อายุสามสิบหกปีค่ะเป็นชาวตำบลสุวรรณคูหานี่แหละ
เจอพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์และค้อนที่ใช้ก่อเหตุทุบทำลายพระพุทธรูปค่ะ
ตำรวจนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีฐานทำให้เสียทรัพย์แก่วัตถุโบราณ
มีโทษสูงนะคะจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกินเจ็ดแสนบาท
ทำไมถึงได้รับโทษถึงขนาดนี้ก็บอกไปแล้วไงคะ
เป็นวัตถุโบราณพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ตามประวัติพบว่าก่อสร้างยุคพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชสมัยล้านช้างนู้นนะคะ
อยู่ในวัดถ้ำสุวรรณคูหา ขณะที่นายสมเจตจงสุภวิสารกิจ
ราชการจังหวัดเปิดเผยว่าพระพุทธรูปองค์นี้เคยถูกทุบทำลายมาแล้วเมื่อสี่ปีก่อน
และคนร้ายเป็นใครล่ะ คนร้ายก็คือคนเดิมไงคะ
ลำไยหายทองก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเพราะอะไร
เพราะเขาติดยาเสพติดฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
แล้วมีภรรยาเป็นคนลาว เขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ย
ทะเลาะทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนหนี
แกก็คิดว่าหลวงพ่อเนี่ยปิดบังแกซ่อนภรรยาไว้ ด้วยความ แกติดยาเสพติดนะฮะ
แกก็เลยมาทำร้ายพระพุทธรูป โดยการมาทุบทำลาย
ตอนนั้นเนี่ยพอเขาทางชุมชนเขารู้ เขาหนีไปอยู่ที่ประเทศลาว
หนีมาสี่ปีแล้วครับ เพิ่งกลับมาเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่ออาทิตย์ก่อน
มาได้สามสี่วันแล้วแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดก็เกิดเหตุ
เกิดเหตุครั้งนี้ก็ยังใช้ยาอยู่
จุดที่นายลำไยไปทุบทำลายคือบริเวณใบหน้าของพระพุทธรูปนะคะ
จะเห็นไหมคะจมูกเนี่ยถูกทุบแหว่งไปเลย
บางส่วนก็คือถูกทุบที่บริเวณใบหูค่ะ
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกด้วยนะคะบอกว่างานที่จะจัดขึ้นเนี่ย สามถึงเจ็ด
กรกฎาคมเป็นงานแสดงแสงสีเสียงตำนานนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน
ซึ่งหนึ่งในฉากสำคัญก็คือพระพุทธรูปองค์นี้
เขาจะมีการจัดการแสดงอยู่ในถ้ำไง

ผู้ว่าราชการบอกว่าก็ต้องตามนั้นแหละงานมันจัดขึ้นแล้ว
ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะทุกอย่างจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ